คุณผู้ชมครับช่วงแรกแบบนี้เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวกันที่จังหวัดพิจิตรนะครับ
โอ้โหเขามีแหล่งท่องเที่ยวดีมานำเสนอไปดูกันหน่อยครับ

นี่ที่จังหวัดพิจิตรนะครับถือว่าเป็นวัดดังเลย
แล้วเป็นวัดที่สำคัญต่อประวัติศาสตร์ชาติไทยเรานี่แหละ
เป็นโบราณสถานนะครับเป็นที่ประสูจน์ของพระเจ้าเสือแห่งอโยธยา
หรือว่าสมเด็จพระสันเพชรที่แปดนะครับ
เป็นวัดที่ยังคงความสวยงามมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะ
ใครที่เดินทางมาเที่ยวในช่วงนี้คุณจะได้สัมผัสกับบรรยากาศที่ร่มรื่นร่มเย็น
แล้วจะได้เจอกับนี่ฝูงนกแก้วโม่งครับ

ดูยากนะจะมาเกาะอยู่บนต้นตะเคียนเก่าแก่
อายุประมาณสามร้อยปีอยู่ที่บริเวณหน้าโบสถ์ฮะ
อกจากนี้ยามค่ำคืนคุณจะได้เจอกับฝูงหิ่งห้อย